กีฬาเย็นวันนี้ก็คงจะย้อนรอยไปถึงเรื่องเมื่อวานนะครับ
ที่บอกว่าน่าจะจบแล้วแต่ว่าอาจจะไม่จบซะแล้ว

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับทางสมาคมก็ต้องออกมาตอบอีกนั่นแหละ
แต่สมาคมตอบในงานไปแล้วนะครับว่าก็ให้ยืนพื้นตามเดิม
เรื่องของทีมในการแข่งขันในดูการ สองพันสิบเก้า นะครับ

เราย้อนก่อนเนี่ยแหละว่าเขามีการกำหนดกันเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับ
ตกลงกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฤดูการสองพันสิบแปดเนี่ยจะตกห้าทีม
ทำให้ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยจาก สิบแปด ทีมจะเหลือเพียงแค่ สิบหก ทีมเท่านั้นนะครับ
ซึ่งข้อสรุปเนี่ยนะครับ ก็มีสโมสรที่เขาไม่เห็นด้วย
แต่ผมเล่าย้อนให้ฟังก่อนว่าคือทางสมาคมตัดสินใจที่จะลดเหลือสิบหก
ทีมเพราะว่ายึดจากเอกสารที่ถามสโมสรทุกทีมเป็นแบบสอบถามว่า
คุณเห็นด้วยไหมที่จะให้ลดจากสิบแปดเหลือสิบหก
สรุปแล้วเนี่ยสิบแปดทีมตอบมาเพียงแค่ห้าสโมสร ที่

บอกว่าให้เหลือสิบแปดเท่าเดิมห้าสโมสร

มติเป็นเอกฉันก็เลยให้ลดทีม
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคือสิบสามสโมสรเนี่ย
มีหนังสือวันทีหลังที่เราเห็นกันหลังจากที่จบงาน
คือสุโขทัยที่เห็นหน้าจอแต่ว่ามีจดหมายของทีมอื่นด้วยนะ
ที่เราเห็นกันเนื้อหาของสุโขทัยที่เราดึงมาเป็นประเด็นหลัก
ก็เพราะว่ามีการเขียนถึงตัวแทนสิบสามสโมสร
ว่ามีทีมอะไรบ้างที่นะครับเห็นว่าควรจะมีสิบแปดทีมเช่นเดิม
โดยนายสมศักดิ์เทพสุธินประธานสโมสรของสุโขทัยเนี่ย
ก็เป็นคนจ่าหน้าเขียนลายเซ็นในเอกสารด้วย
ก่อนหน้านี้นะครับมันมีประเด็นตรงที่ว่า
มันเกิดความคาดเคลื่อนก็คือเขาขอความคิดเห็นของสโมสรเนี่ย
เอกสารส่งไปวันที่สี่มกราคมและให้ตอบกลับภายในเจ็ดวัน

ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะก็นับได้สองแบบ
คือไม่แน่ใจว่าเริ่มนับวันที่สี่หรือเริ่มนับวันที่ห้า

แล้วหลายทีมก็คงไม่ได้สอบถามแหละคงคิดว่า

สุดท้ายเนี่ยสมาคมเขานับจบวันที่สิบ
เลยเป็นที่มาว่าเลยลดเหลือสิบหกทีมไปเลย
จากมติที่ไม่เอกฉันของสโมสร

ทีมนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการลดทีมไทยลีกนะครับ
ก็มีเมืองทองพัทยาเทโรสุโขทัยนะครับ
ชัยนาศการท่าเรือราชบุรีนครราชศรีมา
แล้วก็มีทางแอร์ฟอร์สอุบลยูเอ็มทีชมบุรีและพีทีประจวบ
ส่วนสโมสรนะครับที่ไม่ได้ลงความเห็นก็มี
บุรีรำเชียงรายบางกอกกราสสุพรรณบุรี

แต่เราไม่แน่ใจว่า๕ทีมที่ส่งไปเป็น๕ทีมนี้หรือเปล่า

คือห้าทีมนี้ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ
ใช่ก็เป็นการคาดการณ์นะครับเดี๋ยวตกลงกัน
ซึ่งก็คาดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็คงจะมีการเรียกประชุมตัวแทนสโมสรใหม่อีกครั้ง
แล้วก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับจะลดไม่ลดปีนี้จะตกสามหรือตกห้ากันแน่
เดี๋ยวรอภายในสัปดาห์หน้าน่าจะทราบผลนะครับ
ก็คือการที่ลดจำนวนทีมนะคะจาก สิบแปด เหลือ สิบหก
เพื่อที่จะให้เกมการแข่งขันในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกลดลงจาก สามสิบสี่ นัดเหลือ สามสิบ นัด
เพื่อที่ทีมชาติไทยจะได้มีเวลาในการฝึกซ้อมหรือว่าอะไรก็ตามแต่
แต่ว่าเหล่าทีมที่บอกว่าอยากจะให้ทีมมีสิบแปดทีมเหมือนเดิม